เอาล่ะคุณผู้ชมครับหน้าร้อนแบบนี้นะ

โอ้น้ำแข็งก็เย็นดีกินไปแล้วก็เสียวฟันดีจังเลย
แปลงฟันด้วยนะถ้าอย่างนั้น จะได้มี ฟลูออไรด์ เคลือบฟัน มัน ไม่ได้เย็นขนาดนั้นเอาเหรอ?
แต่ว่าหวานเย็นอร่อยหอมด้วย
เดี๋ยวผมจะพาไปทานที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับของดีของขึ้นชื่อเลย

เดี๋ยวไปดูหน้าตาเป็นยังไงนี่

คือมองเผินก็เหมือนวุ้นทั่วไปเนาะ
แต่สีตานวลแบบนี้น่าทานสุด
เป็นร้านกาแฟที่ตั้งอยู่ในปั๊มเชลนะครับ
ริมถนนสายพิศนุโลกอุตรดิษฐ์ฝั่งขาเข้าเมืองพิศนุโลก ค่ะ
เจ้าของร้านเขามีความคิดที่อยากจะสร้างรายได้เพิ่มให้กับทางร้าน

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อดคิดไม่ได้ว่า
ของดีของเด็ดที่วัดโบด
น้ำตาลสดเนี่ยควรจะต้องมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
สุดท้ายก็มาทำเป็นวุ้นแล้วก็คิดสูตรขึ้นมาเรื่อยมาจนกลายเป็น
วุ้นน้ำตาลสดที่หอมหวานชื่นใจ โอ้โหนี่ไปสั่งกันได้นะครับ ค่ะ
เขาตั้งชื่อเอาไว้ว่าเจเดียวุ้นตาลสดลองเสิร์ชหาดู
แล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวตัวเค้กไปดูกันหน่อย
ตัวเค้กวุ้นตาลสดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าขายเป็นปอนอย่างนี้
ทำเหมือนเค้กเลยที่ผมบอกว่าเอ๊ะแล้วคุณชนะมันคือ วุ้นหรือเค้ก แน่ นั่น น่ะสิ
มันเป็นวุ้นแต่ทำในลักษณะไปขายเป็นปอนด์ก็มีแบบคล้ายเค้กนะครับ
คือถ้าเป็นชิ้นเล็กเนี่ยก็ชิ้นหนึ่งก็๒๕บาท
แต่ถ้าสั่งมาเป็นปอนด์เลยกลมอย่างที่เห็นแบบนี้เนี่ยนะครับ
ละสองร้อยห้าสิบบาทแต่ละวันจะมีลูกค้าสั่งวุ้นตาลสดของ
คุณเจ้าของร้านเนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่าห้าถึงสิบปอนด์
แพงด้วยไงขายดิบขายดีเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
ราคาก็ไม่แพงอย่างที่น้องใบตองบอกแล้วก็การขายของเขานะครับ
เอาผลิตภัณฑ์ในชุมชนมาต่อยอดแปรรูปขึ้นมาใหม่แบบนี้
ส่งผลดีนะคุณผู้ชมนะดีต่อเกษตรกรที่ปลูกตานด้วย
เพราะว่าทำให้สวนตานนั้นสามารถนำผลผลิตมาขายให้กับทางร้าน
โดยตรงปริมาณมากนี่แบบนี้บิงซูเคยเห็นไหม
ก็มีด้วย บิงซูตาล บิงซูตาลสดครับโอ้โหมันช่างหอมหวานอร่อยอะไรเช่นนี้
แล้วที่สำคัญผลิตภัณฑ์อื่นที่แปรรูปออกมานอกจากบิงซูแล้วยังมีอย่างอื่นอีก
อย่างเช่นน้ำตาลปึกน้ำตาลสดบรรจุใส่ขวดอันนี้มีแน่นอน
ไปทานรับรองอร่อยแน่นอนผมเคยทานแล้วนะครับ
น้ำตาลสดที่วัดโบสถ์เนี่ยหอมหวาน มันมาก คุณ เคยทานที่วัดโบสถ์เลยเหรอ?
ทานในตัวเมืองนี่แหละเขามาขายในตัวเมือง เอาแล้วคุณไม่ซื้อมาฝากอะ
ตอนนั้นเราแหมมันนานแล้วน้องใบตองคุณนี่ก็แหมช่างย้อนอดีต
ผู้หญิงเป็นอย่างนี้นะไม่แต่ ผู้หญิงผู้หญิงเป็นอย่างนี้จริงๆ ก็อยู่ดีๆคุณน่ะ อยู่ดีๆ คุณก็พูดไงตอนนั้นคือยัง ไม่รู้จักกันใช่ไหมอย่า
ทำไมคุณรู้มาจากไหน อย่าอินมากอย่าอินมาก ย้อนอดีตผู้หญิงไม่รู้เป็นอะไร
เอาเรื่องน้ำตาลก่อนวุ้นตาลก่อน ยังไม่หมดยังไม่หมดคุณผู้ชมครับ
ใครที่อยากจะไปสั่งก็เอามาทานก็ไปเก็บไว้ในตู้เย็นก่อน

พอเอามาทานตอนที่มันเย็นผมบอกเลยว่ามันจะชื่นใจแล้ว
มันจะหอมหวานอร่อยคลายร้อนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
จะได้ดูแบบแล้วก็แชร์กันไปด้วยนะคะชวนเพื่อนมากินกันเยอะ